ดูเหตุเศร้าเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
ครูสาวอนาคตไกลค่ะเธอป่วยเป็นโรคมะเร็ง
แล้วก็ตั้งแต่ต้นปีทราบข่าวว่าตัวเองป่วยเป็นโรคมะเร็ง

ปรากฏว่า สามสี่ วันก่อนค่ะให้คีโมไปแล้วเธอเป็นแผลในปาก

สุดท้ายจบชีวิตตัวเองด้วยการขึ้นไปบนชั้นห้าของลานจอดรถ
ห้างสรรพสินค้าชื่อดังของจังหวัดชนบุรี
กระโดดลงมาร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตนะคะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าส่วนนี้ค่ะ
เพื่อนร่วมงานก็ร้องห่มร้องไห้กันแบบนี้นะคะ
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งแล้วนะคะ
เป็นตำรวจโรงพักเมืองชนบุรีก็ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุพร้อมกับกู้ภัย
พอไปถึงไปพบร่างเสียชีวิตก็คือนางสาวชนลดารากรินอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการตลาด
วิทยาลัยเทคโนโลยีชนบุรีบริหารธุรกิจ
ศพอยู่ในสภาพนอนหงายนะคะเพื่อนร่วมงานเอง
ตอนนั้นก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจ
ทีนี้จากการตรวจสอบพบรองเท้าของผู้ตาย
ถอดวางอยู่บนลานจอดรถชั้นห้าค่ะ
เนี่ยนะกระทงกระถางแตกแบบนี้ค่ะ
สอบถามนางสาวอารีพิทักษัพย์อาจารย์สอนวิทยาลัยเดียวกัน
เล่าบอกว่าผู้ตายมาสอนที่นี่ได้สี่ปีแล้ว
หลังจากที่วิทยาลัยเดิมที่เธอเคยสอนอยู่ปิดตัวลง
ตอนเช้าก็ยังคงเจอกันปกติมีสีหน้าซึมเศร้าไม่ร่าเริง
หลังจากที่เธอรู้ตัวว่าเธอป่วยเป็นโรคมะเร็ง
นมด้านขวาและตัวเธอเองก็ไปให้คีโมมา
หลังจากนั้นตัดสินใจกระโดดตึกเสียชีวิตนะคะ
ก่อนที่จะกระโดดตึกได้บอกกับเพื่อนครูว่า
จะขอออกไปซื้อของข้างนอก
เพื่อนคนนี้ค่ะคุณอารีเนี่ยก็บอกว่ามารู้ทีหลังเนี่ยก็เป็นข่าวแล้ว
ว่าเธอเนี่ยกระโดดตึกฆ่าตัวตายนะคะ เขากำลังรักษาอยู่ เขาอยู่ในช่วงรักษา ไม่นานค่ะเขาอยู่ในช่วงรักษา แล้วที่บอกว่าซึมเศร้านี่ซึมเศร้ามา ไงบ้าง นี่เราก็ไม่รู้เนาะเพราะเขาก็มา
ทำงานปกติไม่ได้ไม่ได้มีอะไรอะไรก็ยังคุยกันอยู่ปกติ

เพื่อนร่วมงานคือนี่ค่ะแฟนของผู้ตายนะคะชื่อว่านาย
ดอกจอกองค์อาจอายุ สามสิบหก ปีค่ะก็ร้องห่มร้องไห้บอกว่าผู้
ตายเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะแรกรู้ตอนต้นปีเข้ารักษา
ผ่าตัดแล้วก็ให้คีโบมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้
รวมให้คีโมไปแล้วสี่ครั้ง
แต่สักประมาณ สามถึงสี่ วันก่อนนะคะ
หลังจากที่ให้คีโมมาปรากฏว่าปากของผู้ตายเป็นแผลกินข้าวไม่ได้
ก็เลยนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ตายเกิดอาการเครียด

ช่วงเช้าคุณดอกจอกบอกว่าก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งผู้ตายที่ทำงานตามปกติ
ไม่คิดมาก่อนเลยนะคะว่าแฟนจะตัดสินใจคิดสั้นแบบนี้
ทีนี้ทางตำรวจก็ได้ให้ทางกู้ภัยนำศพไปส่งโรงพยาบาลชนบุรี
เพื่อนำศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้ง
พร้อมกับจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนเพิ่มเติม
ว่าสาเหตุการตายของผู้เสียชีวิตเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
ก็ต้องเป็นกำลังใจนะคะถ้าหากเจ็บป่วยก็ต้องรักษาไป
อันนี้ก็ยังมีทางรักษาอยู่แต่ว่าก็อาจจะเกิดอาการเครียดมากนะคะ